งานเข้าอย่างจังเลยค่ะนักร้องนักแสดงหนุ่มฮัทจิรวิทย์นะคะ
เมื่อมีชาวเน็ตค่ะเขาไปถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วปรากฏว่าไปเจอชื่อนามสกุลแล้วก็อินสตาแกรม
รวมถึงลายเซ็นต์ค่ะคุณค่ะอยู่บนหลักกิโลเมตรค่ะ
ซึ่งก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปเหมือนกันนะคะว่าเกิดความไม่เหมาะสมค่ะ
กลายเป็นเรื่องขึ้นมาทันทีเมื่อมีสมาชิกรายหนึ่งของเว็บไซต์ดัง
โพสต์กระทู้หัวข้อว่าไปเที่ยวภูชีดาวเจอนักร้องทำตัวแบบนี้ไปไม่เป็นเลย
โดยเล่ารายละเอียดว่าได้เดินทางไปเที่ยวภูชีดาว
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่จังหวัดเชียงรายและตรงจุดชมวิวมีหลักกิโลเมตรตั้งอยู่
ซึ่งปรากฏว่ามีการเขียนชื่อนามสกุลลายเซ็นรวมถึงชื่อยูเซอร์อินสตาแกรม
ระบุว่าเป็นของนักร้องนักแสดงรายหนึ่งซึ่งตัวเองเห็นว่าไม่เหมาะสม
จึงนำมาโพสต์ลงกระทู้ดัง ทั้งนี้ชาวเน็ตได้ตามเข้าไปสอบถามในไอจีดังกล่าว
และภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยแต่เจ้าของ ไอ จี กลับตอบกลับ
ข้อความที่ค่อนข้างรุนแรงทำนองว่าได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
เขียนข้อความลงบนหลักกิโลเมตรก่อนจะลบข้อความดังกล่าวทิ้ง
แต่ชาวเน็ตมือวัยบันทึกภาพไว้ทันและนำมาโพสต์ต่อ
พร้อมกับวิภาควิจารณ์ถึงพฤติกรรมของดาราคนดังกล่าวด้วย
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของฮัทจิรวิทย์
ได้รับคำตอบว่าเจ้าตัวทราบข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์แล้ว
แต่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ลงชื่อและถ่ายรูปเพื่อโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวจริง
เป็นอารมณ์โกรธที่ถูกชาวเน็ตเข้ามาต่อว่ามากมาย
แต่เมื่อรู้ตัวว่าไม่เหมาะสมจึงตัดสินใจลบข้อความดังกล่าวทิ้ง
เราก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของนายอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย

ท่านนายอำเภอค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะกับ ทีมสายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าอย่างนี้นะคะว่า
จากการสอบถามค่ะผู้ใหญ่บ้านแล้วค่ะได้ความว่าในวันนั้นนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กรรมการหมู่บ้านค่ะ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ไม่มีใครอนุญาตให้เขียนบทบนนะคะ
บนหลักกิโลเมตรแล้วก็ไม่ว่าจะมีเจตนาหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกว่าเป็นสิ่งของสาธารณะไม่ควรขีดเขียนลงไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะทางผู้ใหญ่บ้านจะนำสีไปลบตัวหนังสือบนหลักกิโลเมตร
และอาจจะนำป้ายไปตั้งเพื่อตักเตือนนักท่องเที่ยวนะคะ
สำหรับหลักกิโลเมตรดังกล่าวเป็นหลักเขตแดนประเทศไทยลาว
ซึ่งตามกฎหมายแล้วก็ห้ามทำลายสภาพหลักเขตแดนประเทศด้วยเช่นกันนะคะ
แต่ว่าไม่อยากให้เรื่องใหญ่โตมากอยากให้หลักกิโลเมตรกลับคืนมาในสภาพที่เหมือนเดิมก็เท่านั้นเองค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่นะคะก็คง ต้องฟังหนุ่มฮัทด้วยค่ะว่าจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยังไงค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะจริงแล้วการเป็นบุคคลสาธารณะนะคะจะคิดจะทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังตัวเองมากถึงเท่าตัวเลยนะคะคุณ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโซเชียลไปไวมากเป็นเหมือนดาบสองคมเลยทีเดียว
ถูกต้องนะคะก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยค่ะ